คือเข้าไปอยู่ในเรือนจำได้สองวันก็หนีเลย
ขึ้นไปทางฝ้าเพดานแล้วก็ไปขโมยเสื้อผ้าเจ้าหน้าที่แล้วก็หนีไป
ตอนแรกเนี่ยนะตำรวจตั้งรางวัลนำจับไว้เลยว่า
ถ้าแจ้งเบาะแสจนนำมาซึ่งการจับกลุ่มตัวได้ให้สองแสน
บ่ายวันนี้จับได้แล้วค่ะ เจอตัวแล้วค่ะนักโทษที่หลบหนีนะคะ ครับ
นายดนกรนิมะประสิทธิ์หรือบังศักดิ์คนนี้ค่ะ อายุสามสิบเจ็ดอืม
เป็นนักโทษชายคดีลักทรัพย์ในเวลากลางคืนหนีจากแดนแรกรับเรือนจำจังหวัดสงขลา
วิธีการของเขาก็คือปีนฝ้าเพดานเจาะหลังคาปีนข้ามกำแพงเรือนจำ
ขโมยเสื้อกางเกงขายาวของเจ้าหน้าที่ที่ตากไว้ที่บ้านพักของเจ้าหน้าที่
แล้วก็หลบหนีไปอะค่ะหนีไปกบดานอยู่บ้านเพื่อนในพื้นที่หมู่ห้าตำบลม่วงงาม
อำเภอสิงหานครเข้าไปในแดนแรกรับยี่สิบสี่ธันวาคมอยู่เรือนจำสองวัน
เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายก็หนีเลยนะคะพอถูกจับได้เนี่ยค่ะพลตำรวจรี
ทิธวัฒน์นครศรีผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสงขลา
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ร่วมกันแถลงการจับกลุ่มอะนะคะจากการสอบสวนค่ะ
บังศักดิ์ที่หลบหนีเนี่ยค่ะถูกส่งตัวเข้าเรือนจำจังหวัดสงขลา
แดนแรกรับคือช่วงเย็น ยี่สิบสี่ธันวาคม ครับ
และอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าอยู่ได้สองวันเมื่อวานนี้ตอนบ่าย
เจ้าหน้าที่นำตัวบังศักดิ์ไปสอบประวัติที่ห้องสอบประวัติระหว่างนั้นนะคะ
คาดว่าตอนที่เจ้าหน้าที่อยู่ในห้องสอบเพียงลำพัง เห็นแสงสว่างจากฝ้าเพดาน
ยืนบนเก้าอี้ลองเปิดฝ้าดู ครับสุดท้ายก็เปิดฝ้าออกได้
แล้วแสงสว่างก็ส่องเข้ามา มุดหลังคาไปเรื่อยตามแสงสว่าง
ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าไปโผล่ตรงไหน สุดท้ายไปโผล่นอกรั้วเรือนจำอะ
เนี่ยเห็นว่ามีแสงส่องลงมาจากฝ้าปีนขึ้นไปส่องดูลองเปิดดู
ลองปีนขึ้นไปคลานไปตามแสงแล้วมันออกไปได้จริงอะ
แล้วนายคนนี้เนี่ยเข้ามาด้วยคดีลักเล็กขโมยน้อยนะฮะ ลักทรัพย์เวลากลางคืน
เพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยโอ้โหมันช่างสังเกตสังกา
ปีนฟ่งปีนฝ้าเนี่ยอันนี้งานถนัดเขาเลย
แล้วช่วงที่ถูกควบคุมตัวมาเนี่ยไม่มีการพันธนาการทางข้อเท้า
หรือว่ามือด้วยก็เลยสะดวกเลยใช่ค่ะโอ้โห
ของเจ้าหน้าที่อะ ครับ แล้วก็ปีนรั้วไป ไปขึ้นสองแถวนะคะ อืม
อำเภอสิงหานครสุดท้ายหนีไม่พ้นนะคะหนีไม่รอด
ถูกจับนะคะบังศักดิ์บอกว่ายังไงรู้ไหมที่หนีอะ
ทำไมฮะ อ้าวแล้วยังไง อ่า คิดถึงพ่อ อยากกลับบ้านไปหาพ่อ
หลบหนีออกมาอารมณ์ชั่ววูบแทนที่คดีไม่ได้ใหญ่มากเนอะ
ทรัพย์ในเวลากลางคืนติดคุกไม่นานเดี๋ยวก็ได้ออกมาหาพ่อ
พอหนีแบบนี้แหกคุกแบบนี้โทษมันหนักขึ้นไปอีกอะ
แทนที่จะได้ออกเร็วออกช้าไปอีกครับก็เลยบอกว่าเอ่อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปหาให้ไปเยี่ยมพ่อนะแล้วฝากบอกลูกชายด้วยว่า
ขอให้เป็นคนดีคืออยากจะไปเยี่ยมพ่อ อืม ครับ
นี่เป็นเสื้อของที่ขโมยมาวันก่อนเลยใช่ไหมครับ อันนี้เสื้อนี้ไม่ใช่ อีกตัว
ไม่ใช่ไม่ใช่ มาดูด้วยพรุ่งนี้ ฝากบอกฝากบอกเลยนะครับ
นี่วันหยุดวันหยุดวันหยุดต้องมาวันปกติ บอกให้พ่อมาเยี่ยมด้วยใช่ไหม
อยากบอกอะไรถึงครอบครัวบ้างลูกอะไรอยากพูดอะไรบ้างครับ
ลูกได้ดูอยู่ เป็นคนดีนะลูก อืม ทีมข่าวก็เลยไปที่บ้านที่บังศักดิ์ใช้กบดานนะ
ครับ หลังจากที่หนีออกมาค่ะ นายสมชายเพชรรัตน์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าก็ไปด้วยนะคะ
เพราะว่าเป็นคนแจ้งตำรวจให้อะนะคะผู้ใหญ่สมชายบอกว่าเมื่อวานเนี้ยมีตำรวจโทรศัพท์มาแจ้ง
ว่ามีนักโทษแหกเรือนจำนั่งสองแถวไปลงที่หมู่ห้าก็ฝากผู้ใหญ่สอดส่องดูแลให้หน่อย
ผู้ใหญ่น่าจะรู้จักผู้ใหญ่ก็เลยนึกขึ้นได้ไงว่าอ๋อในหมู่บ้านมีบ้านของชาวมุสลิมอยู่หลังนึง
แล้วก็ผู้นักโทษที่แหกเรือนจำมาเนี่ยก็เป็นมุสลิม
ก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่ว่ามันมีบ้านหลังเนี้ยน่าสงสัยว่าอาจจะหนีออกมาแล้วมาที่บ้านหลังเนี้ย
บ้านหลังนี้เขาอยู่กันสามคนนะคะ มีพ่อมีแม่แล้วก็ลูกชาย เขาเป็นเพื่อนบางศักดิ์อะค่ะ ครับ
ก็เลยเข้าไปตรวจสอบมีลูกชายอยู่คนเดียวแต่มีรองเท้าอยู่สองคู่อืมพอ
เข้าไปดูอ้าวบังศักดิ์ไปนั่งหลบอยู่ข้างตู้เสื้อผ้าของบ้านเพื่อนเนี่ยค่ะ
ถ้าเป็นอิสลามมันมีอยู่บ้านเนี่ย เลยพารองผู้กำกับเข้ามา ครับเข้ามาปุ๊บ
มากันเนี่ยมาถามก็มามาเรียกมาเจอลูกบ่าวแก ครับ
ถามมันก็ไม่บอกไม่ไม่ได้กัน
แล้วตอนเราจับคนร้ายเขานอนอยู่หรือว่ายังไง นอนแอบหรือว่าแอบแอบอยู่แอบอยู่ใช่ไหม
ทีนี้เจ้าของบ้านก็ต้องชี้แจงแหละว่าให้ที่หลบหนีที่ซ่อนของนักโทษแหกคุกหรือเปล่า
เจ้าของบ้านบอกว่าเมื่อคืนก็เห็นบังศักดิ์เข้ามาในบ้านจริงจริงครับ
แต่ก็ออกกันไปข้างนอก ไม่รู้ว่ากลับเข้ามากี่โมง
วันนี้ก็ออกไปทำงานแต่เช้า ไม่รู้ว่าบังศักดิ์หนีมาจากเรือนจำ

เห็นคนร้ายอยู่ในบ้าน ไม่อยู่ใช่ไหม ไม่อยู่แล้วครับ เมื่อคืนก็มานั่งแล้วเขาไปเลยใช่ไหม แต่ไม่รู้ว่าเขามาตอนไหนอีกที เขาไปเลยครับแป๊บเดียวเขาไปเลย ก็ไม่ทราบเนี่ยเลย ตอนที่ผมไปทำงานผมไม่อยู่ ไม่ได้ล็อก นี่แหละปัญหามัน แล้วบ้านเราไม่ได้ล็อกหรือว่าไง อืม ด้านนางสาวอัศมะหมะประสิทธิ์น้องสาวของบังศักดิ์เนี่ยนะคะ
ก็เล่าให้ฟังว่าบังศักดิ์มีลูกสามคน

จากนั้นไปทำงานที่บริษัทเรือน้ำมันแห่งหนึ่ง
ที่ผ่านมาก็เป็นคนดีขยันทำมาหากิน
แต่ปัญหามันเกิดขึ้นก็เริ่มจากการไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
แล้วก็ไม่มีเงินก็เลยต้องเริ่มไปลักเล็กขโมยน้อยในหมู่บ้าน
ก็เลยถูกจับฐานลักทรัพย์ในเวลากลางคืน

ทีนี้แหละบังศักดิ์ก็โดนข้อหาเพิ่มไปอีกนะคะ
อีกสองข้อหาความผิดฐานหลบหนีจากที่คุมขังและทำให้เสียทรัพย์
ส่วนเรื่องเสื้อผ้าที่ขโมยของเจ้าหน้าที่ไป
ก็ต้องถามเจ้าหน้าที่ด้วยว่าจะเอาเรื่องไหม
ไม่งั้นก็โดนไปอีกหนึ่งข้อหาเพิ่มก็ลักทรัพย์ไปอีก
ก็ต้องควบคุมตัวขึ้นรถไปเรือนจำจังหวัดสงขลานะคะ

ถูกมาโดนเพิ่มไปอีกอะค่ะครับ